ก้าวไกลว่ายังไงวันนี้คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกล
เป็นคนแถลงข่าวนะคะ ขอโทษค่ะ ครับ ขอโทษ
ขอโทษที่ตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ ขอโทษประชาชนใช่ไหม
โทษประชาชนที่ตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ
วันแรกที่จับมือกันเลยแปดพรรคแล้วจะสนับสนุนคุณพิธาให้เป็นนายก ใช่
ส่วนฉบับที่สองก็คือตอนประธานสภา ตอนที่ตกลงกันไม่ได้แล้วก็ต้องเชิญอาจารย์วันนอร์ให้เป็นประธานสภา
ใช่ค่ะแถลงการของก้าวไกลสามข้อสั้นครับ
หนึ่ง ก้าวไกลขอโทษประชาชนที่ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ
สอง ในการพูดคุยกันเพื่อไทย ไม่ได้ขอให้ก้าวไกลพิจารณาถอยมาตราหนึ่งหนึ่งสองเลย
เพื่อไทยให้เหตุผลว่าพักการเมืองที่ไปคุยมาเกือบทั้งหมด
ไม่ต้องการให้ก้าวไกลเข้าร่วมรัฐบาล ไม่ว่าจะมีเรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือไม่ก็ตาม
คือคุณชัยธวัฒน์คงหมายถึงว่าถ้าปกติแล้วมันควรจะเป็นไปตามสเต็ปไหม
อย่างเช่นมาบอกก้าวไกลว่าคุณลองลด
เพดานหน่อยได้ไหม หนึ่งหนึ่งสองไม่ทำไม่แก้ไม่แตะได้ไหม
เผื่อสสหรือสวเขาจะโหวตเพิ่มให้ แต่ก้าวไกลบอกเพื่อไทยไม่ได้ขอเลยมาถึงเพื่อไทยบอกว่า
ต่อให้มีหนึ่งหนึ่งสอง หรือไม่มี แต่ถ้ายังมีก้าวไกลอยู่เขาก็ไม่โหวตให้ หรือไม่มี
คือเพื่อไทยเอาข้อสรุปมาบอกก้าวไกลว่าถ้ามีก้าวไกลอยู่เขาไม่โหวต
เพราะฉะนั้นก็ขอขอแยกจากกันดีกว่า อ่า ข้อที่สามเพื่อไทยไม่ได้มีการขอให้ก้าวไกลโหวตให้
แคนดิเดตนายกจากเพื่อไทยในวันที่ สี่ สิงหาคม เพราะถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละพรรค
และในการพูดคุยเมื่อเช้า แกนนำเพื่อไทยบางคนก็กังวลใจด้วยว่า ว่ายังไงฮะ
ถ้าหากว่าพรรคก้าวไกลโหวตให้แคนดิเดตนายกจากเพื่อไทย อาจจะทำให้สวไม่ไว้วางใจพรรคเพื่อไทย
เพราะกลัวว่าหลังโหวตนายกเสร็จเพื่อไทยจะดึงก้าวไกลกลับมาร่วมตั้งรัฐบาลอีก
แกล้งแยกกันหรือเปล่า คือบางคนกังวลใจถึงขั้นไม่อยากได้คะแนนโหวตจากก้าวไกล
เพราะกลัวว่าจะไปทำให้สวกังวลใจ เดี๋ยวสวจะหาว่าเกลียดเสียกัน
ค่ะ ค่ะ ซึ่งคุณภูมิธรรมก็ยืนยันว่าไม่มีเรื่องนี้
พรรคเพื่อไทย ไม่ได้ มีการขอให้พรรคก้าวไกลพิจารณาถอย เรื่องการเสนอนะครับ
มาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับและตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีการ
เจรจากันเรื่องนี้นะครับ โดยพรรคเพื่อไทยได้ให้เหตุผลว่านะครับ
พรรคการเมืองเกือบทั้งหมดที่พรรคเพื่อไทยไปพูดคุยกัน ที่ผ่านมาไม่ต้องการให้พรรคก้าวไกลเข้าร่วมรัฐบาล
นะครับไม่ว่าจะมีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่ก็ตาม
และในการพูดคุยกันเมื่อเช้านี้ แกนนำของพรรคเพื่อไทยบางท่าน
ยังได้แสดงความกังวลใจด้วยซ้ำถ้าพรรคก้าวไกลไปโหวตให้พรรคเพื่อไทย
ก็คืออะไรก็ตามถ้ามันมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับก้าวไกลแม้เพียงนิด

ก็ยังคงสามารถผลักดันอะไรหลายอย่างได้
ก็ยืนยันไม่ว่าก้าวไกลจะอยู่ในสถานะไหน
จะทำงานในฐานะผู้แทนราษฎรอย่างเต็มที่
เพื่อผลักดันคุณภาพชีวิตที่ดี
ผลักดันให้เกิดเศรษฐกิจของประเทศให้เท่าทันโลก
และเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เติบโตอย่างเสมอ ภาคเท่า เทียมค่ะ พรรคการเมือง เกือบ ทั้งหมดที่พรรคเพื่อไทยไปพูดคุยกัน เราจะ
ประชาชน และจะทำงานอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหน
เพื่อที่จะสร้าง
ระบบการเมืองของบ้านเราให้เป็นระบอบประชาธิปไตย

เป็นระบบการเมืองที่เสียง
และอำนาจของพี่น้องประชาชน
มีความหมายจริง
ให้ได้สักวันหนึ่ง

การประชุมสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรของก้าวไกลในวันนี้นะคะ
คุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่าก็คุยเรื่องการโหวตนายกในวันที่ สี่ สิงหาคมด้วย
ก็เปิดโอกาสให้สมาชิกของพักแสดงความคิดเห็นกันอย่างเข้มข้น
แต่ก็ยังคงไม่มีข้อสรุปนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอประชุมกันอีกรอบก็แล้วกัน
ไข้หวัดใหญ่นะคะเป็นไข้หวัดใหญ่เลยค่ะอยู่โรงพยาบาล
เรื่องต้นก็มีการโทรวีดีโอคอลไปหาก็ยังโอเคอยู่
แต่ก็ไม่ได้คุยกันมากเพราะว่าคุณพิทาเจ็บคอแล้วก็ไม่มีเสียง
แต่บอกสั้นนะคะว่าก็คงจะเรียกร้องอะไรไม่ได้
สำหรับการที่เพื่อไทยตัดสินใจแบบนี้ค่ะ ต้องเรียนว่าวันนี้คุณพิธาอยู่โรงพยาบาลนะครับ เนื่องจากว่าอาการไข้หวัดใหญ่เนี่ยหนักกว่าที่ที่คิดไว้
มาเข้าร่วม แต่ไม่ได้มาเข้าร่วมการประชุมสสแต่ว่าได้มีการพูดคุย นะครับกับคุณพิธาผ่านทางออนไลน์นะครับหลังจากที่มีการประชุมกับพรรคเพื่อไทยเสร็จก็ได้แจ้งให้กับคุณพิธาทราบ ก็กำลังใจดีครับแต่เสียงไม่มีเลยครับตอนนี้
คุณพิธามีความเห็นเรื่องนี้อย่างไรเหรอครับ

เพราะว่า เมื่อผลเป็นแบบนี้แล้ว

ก็คง เราคงไปเรียกร้องอะไรไม่ได้นะครับ
ก็พร้อมที่จะทำงานในฐานะในอย่างเต็มที่

พอแถลงข่าวเสร็จปุ๊บคุณชัยธวัฒน์ก็
ยกมือยกกำปั้นขึ้นมาเลยค่ะ
ไม่ได้ต่อยใครนะเป็นสัญลักษณ์ว่าจะสู้
ก็ถ้าจำกันได้ก็เป็นท่าเดียวกันกับที่คุณพิธา
หัวหน้าพักเก้าไกลทำใน วันที่ถูก สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสเนี่ยได้ทำหน้าที่
คือสู้เราจะสู้ไปด้วยกันแบบนั้นนะคะ
ก็เท่ากับว่าก็ต้องรอดูว่าพรุ่งนี้ที่เพื่อไทยจะแถลงเรื่องขั้วรัฐบาลใหม่เนี่ย
จะมีพักไหนอย่างไรบ้างแต่ว่ามันมีปฏิกิริยาตามมาทันทีนะครับ
โดยเฉพาะภาคส่วนจาก กลุ่มผู้ชุมนุมหรือว่าภาคประชาชน
ที่เขาอยากให้แปดพักนี้ก้าวไกลเพื่อไทยเนี่ยยังอยู่ด้วยกัน